ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่ฉะเชิงเซาหน่อยนะฮะ
มีผู้ชายคนหนึ่งเสียชีวิตอย่างปริศนาอยู่ในสระน้ำ
อยู่แถวแถวบ้าน นี่นะฮะ สระน้ำนี่ลึกสิบเมตรนะครับ ค่ะ อืม
อยู่ในพื้นที่ตะบนหัวสำรงอำเภอแปลงยาวนะครับ
ฉะเชิงเซาเนื้อที่ประมาณไร่เศษนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายประทุมงามสง่าอายุห้าสิบหกปี
แต่ทีนี้เนี่ยที่บอกว่าเป็นปริศนาแล้วต้องไปขยายผลไปสืบสวนกันต่อเนี่ย
เพราะว่าศพของนายประทุมที่เจ้าหน้าที่ไปงมขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
อยู่ในท่าพนมมือนะครับแล้วมีเชือกมัดโยงไปที่ขาทั้งสองข้าง
ที่ปากของเขาคาบสร้อยพระเอาไว้
แต่ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไม่มีบาดแผลอะไรตามร่างกายนะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าคนจะฆ่าตัวตายแล้วเขาจะมัดมือโยงกับเท้าอย่างนี้ได้หรือเปล่า

นี่ฮะ ภรรยาของผู้ตายบอกว่าสามีหายออกไปจากบ้านตั้งแต่เย็นเมื่อวานนี้นะครับ
หายังไงก็หาไม่เจอ สามีเนี่ยเป็นคนชอบปลูกผักเลี้ยงปลา
แล้วก็มีโรครุมร้าวความดันโลหิตก็มีโรคหัวใจก็มี
วันนี้มาเจอศพตรงนี้เนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น
เขาเสียชีวิตตอนไหนครับมีใครมาบอกครับ

เย็นมาถ้าเขาเลี้ยงหมาแล้วเขาจะอยู่บ้านตลอด

ที่เขามาคือเขามาเลี้ยงหมาด้วย แล้วเมื่อคืนเนี่ยคงจะติดฝนฝนแฉเขาเลยไม่กลับบ้าน อืม
เราก็นึกว่าแกมาพักที่นี่ ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นยังไง
เข้าใจว่าแกต้องมาพักอยู่เนี่ยติดฝนฝนแฉะ ทราบเขา
คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ที่สระน้ำที่เจอศพของนายประทุมนะฮะอยู่ห่างจากบ้านแค่ร้อยเมตรนะครับ
ใกล้ใกล้สระน้ำจะมีสวนผักอยู่นี่ฮะท่านผู้ชมครับ
ก็ผู้ตายนี่เขาสร้างเพลิงพักเอาไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ
ซึ่งตรงเพลิงพักตรงนี้เนี่ยจะไปเจอเชือกลักษณะเดียวกับที่ใช้มัดมือมัดเท้าของผู้ตายด้วย
เราได้คุยกับเพื่อนสนิทของผู้ตาย
เขาบอกว่านายปฐุมเนี่ยมีอาชีพปลูกผักบุ้งขายเป็นคนอัธยาศัยดี
คุยสนุกสนานร่าเริงไม่เคยมีปัญหากับใคร
แต่ก่อนจะเกิดเหตุสักหนึ่งสัปดาห์เนี่ย
นายประทุมเพิ่งมาเล่าให้เขาฟัง ว่ามีคนมาส่องไฟจับกบในสวนของเขาตอนกลางคืน
ก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าสาเหตุการตายมาจากการที่คนเนี่ยเข้ามาแอบมาลักจับกบในพื้นที่ของเขา
แล้วเขาจับได้แล้วก็มีปากเสียงกันหรือเปล่า
หรือเปล่าใช่ไหมอืมเรายังคิดอยู่ตรงนี้อยู่
และการที่ว่าจะมาทำตัวเองเราไม่คิด
หนึ่ง ลูกสาวเขาก็ ให้ตังค์ประจำเขาก็บอกว่าเนี่ยลูกสาวตังค์มาให้พันหนึ่งพันห้า
บอกไม่เอาเกี่ยพอมีเกี่ยเก็บผักขายอะไรได้เขาก็ไม่เอา

แล้วลูกสาวเขาก็ยัดตังค์ใส่กระเป๋าให้อะไรให้กระเป๋าถุงยา
ขณะที่ลูกสาวไปให้ปากคำกับตำรวจนะครับ
ทางลูกสาวเนี่ยบอกว่าติดใจสาเหตุการตายของพ่อนะฮะ
เพราะอยู่ในสภาพถูกมัดมือมัดเท้า
เชื่อว่าพ่อไม่น่าจะมัดตัวเองได้แบบนี้
เชื่อว่าต้องมีคนทำให้พ่อตาย
ตอนแรกหนูเข้าใจว่าน่าจะลื่นลงไป

แต่ถ้าลื่นลงไปทำไมไม่ไปทั้งรองเท้า

แล้วพอหงายศพมาทำไมทำไมถึงมัดมือมัดเท้า

เตี๋ยหนูทำไมไม่ผูกคอตายตรงนั้นไปเลยอะ
หนูคิดอย่างนี้ทำไมต้องมัดมือมัดเท้าตัวเอง
แล้วค่อยลงมาในน้ำ

นะครับหรือว่าต้องไปตรวจสอบให้สิ้นสงสัยว่า
ตกลงแล้วเขาเสียชีวิตเองจากการฆ่าตัวตายเอง